เรามาต่อที่เรื่องของการเตรียมความพร้อมการประมูล สี่จี กันบ้างคุณผู้ชมครับ
วันนี้สำนักงานกศชมีการประชุมชี้แจงกระบวนการ
ให้กับเอกชนที่สนใจ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะมีการประมูลกันในวันที่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ
ความพร้อมล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากคุณกนกรัฐโกวิชัย ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสำนักงาน
ยังไม่พบข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งกสทชมั่นใจว่าวันจริงจะไม่เกิดปัญหาขึ้นค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.
ก่อนที่จะถึงวันเปิดประมูลจริงในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ ซึ่งยังไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ
เมื่อวันที่สิบแปด ขออภัยค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่ใช้สถานที่เพียงชั้น สาม ของสำนักงานอาคารอำนวยการเพียงชั้นเดียวนะคะ
โดยรอบนี้ได้เพิ่มชั้น สิบเอ็ด ขึ้นมาด้วยเพื่อให้เกิดความผ่อนคลายสำหรับผู้เข้าประมูลมากที่สุด
รองเลขาธิการกสทชบอกว่าการเตรียมความพร้อมในแผนประมูลในครั้งนี้เตรียมเอาไว้อย่างรอบด้านเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการมากที่สุดค่ะ
แต่ครั้งนี้ที่เราปรับปรุงเพิ่มขึ้นมาคือเรื่องการอยู่ในห้องนะครับเรื่องที่พักอาหารนะครับเพราะครั้งนี้ผู้ประมูลต้องอยู่กันข้ามคืนอีกแน่ๆ
เราเตรียมที่พักที่เตียงนอนเก้าอี้นอนแล้วก็อาหารอย่างดีนะครับแล้วก็มีที่ออกกำลังกายด้วยเพราะเชื่อว่าถ้าหากนานเกินสักสองวันแล้วทานอาหารอย่างเดียวแล้วนั่งเคาะราคา ไม่ได้ออกกำลังกายเลยก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ดี
และในช่วงบ่ายนี้นะคะสำนักงานกสทชก็จะนำสื่อมวลชนเข้าร่วมทดสอบระบบค่ะ
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากสำนักงานกสทช ครับ
สี่รายเดิมนั้นใครจะเป็นผู้ชนะการประมูลทั้งสองใบอนุญาตไป
จะเป็นการประมูลมาราทอนแบบข้ามวันข้ามคืนอีกหรือไม่ติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีได้เลยนะครับ